บัวขาวเองก็ได้ออกมาเผยคลิปนะครับ
บอกท่าไม่ตายสุดโหดที่เจ้าตัวเนี่ย
เอาชนะน็อกคู่แข่งมาแล้วทั่วโลกนะครับ
ก็มีสองท่าเน้นนะครับเป็นหมัดล้วนเลย
ท่าแรกเนี่ยก็คือหลอกต่อยขวาอย่างเดียวครับ
จะล่วงหรือไม่ล่วงอยู่ในตำแหน่งป้องกันก่อนอาศัยจังหวะปล่อยหมัดซ้ายด้วยความรุนแรงและก็แรงสุดเหวี่ยงครับ
นี่คือทีเด็ดแรกนะครับท่าที่สองเนี่ยเรียกว่าหมัดกระชากวิญญาณ
ท่านี้คือ จะน็อกคู่ต่อสู้มาหลายครั้งแล้วครับอาศัยจังหวะที่คู่แข่งยกเท้าเตะขึ้นมาแล้วก็ถีบเข้าใส่
ก็จะใช้มือล็อกขานะครับพร้อมกับดึงเข้ามาหนึ่งจังหวะ
ทำให้คู่แข่งเนี่ยเสียหลักหรือว่าเสียการทรงตัวนะครับ
จากนั้นเนี่ยเมื่อคู่แข่งเผลอก็รัวหมัดใส่ใต้คางทันทีนะครับ
ในวัย สี่สิบ ปี ผ่านการชกมา สองร้อยแปดสิบแปด ไฟท์
ชนะ สองร้อยห้าสิบสี่ น็อก เจ็ดสิบแปด ครั้ง
แพ้ ยี่สิบสอง แล้วก็เสมอ สิบสอง ครั้งนะครับ
ส่วนโคตะนะครับอายุ ยี่สิบ ปีชก เอ็ม เอ็ม เอ มาหนึ่งครั้งนะครับ
ชนะน็อกหนึ่งครั้งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เมื่อวานนี้ทางโคตะมิอุระเองก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ
เป็นลูกชายคิงคาซูนักเตะระดับตำนานของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
ก็ดูครับการเดาะบอลทักษะนี่เยอะมากๆนะครับ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆมีการไขว้ดอกอีกด้วยนะครับ
ก็เรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับที่เขาก็ชอบใจเขาอยู่แล้วนะครับ